คุณผู้ชมก่อนหน้านี้สัปดาห์ก่อนเรารายงานว่ามีคุณลุงท่านหนึ่ง
มาจากปากีสถานป่วยแล้วก็เสียชีวิตด้วยโรคโควิดบนรถไฟ
ครั้งนั้นการรถไฟระส่ำไปรอบหนึ่งมาอีกครั้งนี้ระส่ำอีกรอบหนึ่งค่ะ
เพราะว่าล่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ไปตรวจนะคะ
พบว่าคนขับรถไฟติดโรคโควิดสิบเก้าแล้วก็เสียชีวิต
มาอีกค่ะช่างซ่อมรถไฟติดโรคโควิดสิบเก้าโอ้โห
แล้วอยู่ในพื้นที่ที่มีคนอยู่นับพันคนเป็นช่างซ่อม
สำหรับพนักงานล่าสุดที่ติดเชื้อนะคะ ก็ปฏิบัติงานในโรงงานมักกะ
มีตำแหน่งเป็นช่างซ่อมฝีมือระดับหกสังกัดฝ่ายซ่อมส่วนล่าง
รถดีเซลรางแล้วก็มีพนักงานที่ทำงานร่วมกับคนนี้

ก็เลยหลายคนกังวลว่าเอ๊ะผู้ชายคนนี้ที่เป็นโรคโควิดสิบเก้าเนี่ย
คุณสามารถแพร่เชื้อไปให้ได้อีกหลายคน
อาจจะเป็นหนึ่งแพร่เชื้อไปให้ร้อยคน

ก็เป็นไปได้หลายคนก็เลยวิตกกังวล
เนื่องจากว่าในโรงงานมักกะสันแห่งนี้
มีพนักงานการรถไฟและบ้านพักอาศัยอยู่หนาแน่น

รวมแล้วน่าจะมีไม่น้อยกว่าร้อยชีวิต
ชีวิตน่าจะมีไม่ต่ำกว่าพันชีวิต
วันนี้แหละค่ะก็จะมีการประชุมที่โรงงานมักกะสัน
เพื่อเสนอให้มีการปิดโรงงานซ่อมบำรุงรถไฟ

รวมทั้งกักตัวพนักงานที่เป็นกลุ่มเสี่ยงสูงสุด
แล้วก็กักตัวดูแลทั้งหมดอย่างน้อยสิบสี่วันนะคะ
ส่วนเจ้ากระทรวงคุณศักดิ์สยามคุณศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมบอกว่า
พนักงานคนที่ติดโรคเนี่ยน่าจะติดโรคมาจากบุคคลภายนอก
ไม่รู้แหละภายนอกภายในก็ต้องตามขบวนการนะคะ
คุณศักดิ์สยามบอกว่าล่าสุดค่ะได้สั่งการให้รฟทการรถไฟ
แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องตรวจสอบรายละเอียดอย่างเข้มงวด
รวมทั้งขอความร่วมมือจากกระทรวงสาธารณสุข
ดำเนินการตามขั้นตอนของการปฏิบัติ
เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เป็นการด่วนแล้วค่ะ